สวัสดีค่ะ รู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันดาวสุภัสรา
ถึงแม้ว่าวันนี้ฝนจะลดลงชัดเจนแต่ยังคงมีสิบจังหวัดในพื้นที่ภาคตะวันออกและภาคใต้ฝั่งอันดามัน
ที่ยังคงต้องระมัดระวังอันตรายจากฝนตกหนักและคลื่นลมแรงค่ะ
อิทธิพลของลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่ยังคงมีกำลังแรงพัดปกคลุมทั้งทะเลอ่าวไทยและทะเลอันดามัน
ทำให้ฝนไปกองอยู่ในพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอันดามันและชายฝั่งของภาคตะวันออกค่ะ
โดยมีสิบจังหวัดที่ต้องระมัดระวังอันตรายจากฝนตกหนักและคลื่นลมแรงนะคะ
พื้นที่ภาคตะวันออกประกอบไปด้วยชนบุรีระยองจันทบุรีและตราด
ส่วนพื้นที่ภาคใต้เน้นฝั่งอันดามันค่ะ
ระนองกระบี่พังงาตรังภูเก็ตและสตูลค่ะ
วันนี้ค่าเฉลี่ยของฝนอยู่ร้อยละ ยี่สิบถึงเจ็ดสิบ ของพื้นที่
ส่วนใหญ่ฝนยังคงตกในพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอันดามันค่ะ
คลื่นวันนี้สูงได้ สองถึงสาม เมตรแต่ถ้าจุดไหนมีฝนอาจจะสูงได้มากกว่าสามเมตร
เรือเล็กควรงดออกจากฝั่งไปจนถึงสุดสัปดาห์ค่ะ
อุณหภูมิวันนี้ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ ยี่สิบสี่ถึงสี่สิบ องศาเซลเซียส
ส่วนใหญ่พื้นที่ที่ร้อนที่สุดอยู่ในพื้นที่ภาคเหนือนะคะ
ต้นฤดูฝนแบบนี้คุณผู้ชมอย่าลืมเก็บน้ำฝนเอาไว้ใช้ก่อนที่ฝนจะทิ้งช่วง
ช่วงกลางเดือนมิถุนายนนี้ด้วย